ข่าวนี้ไม่รู้ชอบไหมแต่เป็นเรื่องราวของความเชื่อเป็นวัฒนธรรมประเพณีนะครับ
ไปที่จังหวัดเชียงรายกับพิธีถวายหนังแดงครับ
นี่ชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันเลยนะครับ
ที่บ้านดอนตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ
ชาวบ้านจำนวนกว่าสองร้อยคนนะเขามารวมตัวกันเพื่อทำพิธีถวายหนังแดง
ประเพณีนี้มีขึ้นเพื่อเลี้ยงผีต้นตระกูลนะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกที่เวียนมาอีกรอบของปีครับ
ก็เป็นพิธีเก่าแก่โบราณนะครับ
ของชาวไทยลื้อที่เขาอบพยพมาตั้งถิ่นฐานในแถบนี้
ประมาณสักร้อยปีได้แล้วล่ะเห็นจะได้นะครับ
นายวราวุฒิอุสาใจนะครับผู้ใหญ่บ้าน
บ้านดอนก็เล่าว่าพิธีนี้เนี่ยสืบทอดกันมานาน
เมื่อถึงช่วงก่อนฤดูฝนนะครับก็ในช่วงนี้นี่แหละ
ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนจะมารวมตัวกัน

ผีปู่ย่าผีบ้านผีเรือน
เพื่อขอพรขอการคุ้มครองช่วงเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูก
เพื่อที่จะเพาะปลูกแล้วเป็นไปตามหวังเอาไว้

และสำหรับการเลี้ยงผีของที่นี่ก็จะเลี้ยงผีด้วยวัวครับ

วิธีการก็คือได้วัวมาทั้งตัวแล้วก็มีการล้มวัวกัน
แล้วก็มีกรรมการหมู่บ้านเนี่ยจะออกระดมทุนในแต่ละหลังคาเรือนนะครับ

ก็อย่างเช่นว่าราคาวัวเนี่ยถ้าเกิด แปดพัน บาท
ก็ประสงค์สักสี่สิบครอบครัวที่จะร่วมกัน
แต่ละครอบครัวก็ต้องจ่ายสักสองร้อย
คือหารเฉลี่ยแบ่งกันไปนะครับ
ประเพณีนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของชาวล้านนาทางภาคเหนือนะ

เขาจะสืบทอดวัฒนธรรมที่บรรพบรุษนั้นได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
จริงแล้วถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการสอนให้กับลูกหลานได้รู้จักกระตันยูรู้คุณ

ลืมพระคุณของบิดามารดาแล้วก็ญาติพี่น้องที่ ล่วงรับไปแล้ว

ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในแถบนั้น
แต่ละที่ก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะพิธีกรรมความเชื่อมันก็อยู่คู่กับคนโบราณ
คนเท่าคนแก่มานานแล้วมันก็เป็นกุศโลบายอย่างที่บอกด้วยนะ
ทำให้รุ่นคนยุคปัจจุบันได้รำลึกถึงสิ่งเก่า
ปู่ย่าตายายได้ก่อสร้างได้ทำขึ้นมานะคะ